ดูความพยายามของภาครัฐในการที่จะดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ

พี่เขาจะไปส่งยาด่วนแล้วก็อุปกรณ์จำเป็นให้กับผู้ติดเชื้อ
ที่พักรักษาตัวที่บ้านนะครับแล้วก็จัดทีมปฏิบัติการเชิงรุก
ในชุมชน สิบสองถึงสิบห้า ทีม
ลงชุมชนนะครับในกรุงเทพมหานครหกโซน
จะทำหน้าที่ค้นหารักษาและป้องกันควบคุมโรคครับ
คุณหมอโอภาษบอกแบบนี้บอกว่าสำหรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ
สามารถพักรักษาตัวที่บ้านได้นะครับและต้องขึ้นทะเบียน
แล้วก็แยกรักษาตัวที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วัน
เป็นประชาชนจิตอาสาครับตอนนี้มีหกสิบคน
จะนำชุดอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดูแลรักษาอาการที่บ้าน
ยาฟ้าทลายโจรประหลอดวัดไข้เครื่องตรวจวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้ว
เจลแอลกอฮอล์นะครับสำหรับล้างมือหน้ากากอนามัย
เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อตอนนี้เนี่ยส่งมอบไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยรายนะครับ
ขณะที่สบคเปิดตัวคอนโควิดคอมนะฮะ
ค้นหาสถานที่ตรวจโควิดใกล้บ้านทั่วประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐเอกชนหรือว่าคลินิกนะฮะ
ล่าสุดสบคได้ร่วมกับทีม Tech for Thailand ครับ
รวบรวมสถานที่ตรวจโควิดสิบเก้านะครับ

สะกดแบบนี้สามารถค้นหาสถานที่ตรวจโควิดใกล้บ้านด้วยการใส่รหัสไปรษณีย์
ง่ายนะครับสำหรับกดเข้าไปตรงสีที่กำหนดไว้นะครับ

ทั้งนี้โรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนอาจจะปฏิเสธการให้บริการ
เนื่องจากคือถ้าเขาตรวจไม่ได้เกินศักยภาพเนี่ย
เขาอาจจะปฏิเสธนะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ
ซึ่งประชาชนก็ขอให้โทรไปสอบถามก่อน
เพื่อความมั่นใจได้นะครับว่าเขาสามารถตรวจให้ท่านได้หรือเปล่าฮะ
แต่อย่างน้อยก็รู้ว่าที่ที่รับตรวจอยู่ตรงไหน
ก็อำนวยความสะดวกในเรื่องนี้นะคะ